คุณผู้ชมคะพูดถึงรถกระบะ
ความจริงรถกระบะเนี่ยมันขนของได้เยอะแล้วนะ เยอะ

เขาทำอะไรอะเจาะเป็นช่องลับท้ายกระบะ
ตำรวจตาดีค่ะไปเปิดดู
เจออะไรไม่ได้เจอของค่ะ
มาน้องมาดู ออกมา เดี๋ยวใจเย็นไม่มีอะไร
ที่เขาเตือนไงพี่น้ำแข็งว่าอย่าไปนั่งท้ายกระบะ
เออ อันนี้นอน อันนี้นอนแล้วไม่ได้นอนท้ายกระบะด้วย นอนช่องลับก็เลยนอนเลย เออ
โอ้โห เราเป็นคนตลกนะเนี่ย
นี่คุณผู้ชม ใช่แล้วเจาะช่องไว้แบบนี้ โอ้หนีเข้าเมืองไง
นอนกันมาสองคนนะคะแต่แหมเจ้าหน้าที่ตาดีจริงนะ นี่พอดูจากภายนอก
เอาตรงนะถ้าเกิดมองผ่านผ่านมองแบบปราดเดียวกระบะก็แล่นผ่านไป
ไม่รู้เลยจริงค่ะเพราะว่าท้ายรถก็ไม่ได้มีคนไง
เมื่อวานเราเล่าข่าวอะไรนะกระบะแคปใช่ไหม เออแต่นั้นอัดอยู่ข้างในนะอ่า
อันนั้นอัดอยู่ตรงแคปรวมรวมแล้วสิบคนแต่อันนี้อยู่ไม่เยอะสองคนนี่แหละ
แต่ตรงนั้นน่ะลงไปอยู่ยังไง ต้องต้องยกความดีความชอบให้ตำรวจภูธรจังหวัดตากเลยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจเขาได้รับแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีกระบะอีซูซูสีขาวเนี่ย
ลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายเข้าเมืองนะ ใช่โอ้โห การข่าว แม่นเป๊ะโอ้ตรง เด๊ะเลย เออ
แล้วเขาตั้งด่านแบบตรวจค้นเลย ตอนแรกอะตรวจค้นรถคันนี้ไม่ไม่ได้เจออะไรผิดกฎหมาย ครับ
ก็เกือบแล้วล่ะจะปล่อยไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่บังเอิญเจ้าหน้าที่คนนึงเอ๊ะ กระบะท้ายอะมันมีอะไรเหมือนกับมีน็อตน็อต
แล้วมันทำเป็นฝาแบบเปิดได้อะ เปิดดูหน่อยดิ อ่า
พอขอเปิดดูก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปเลยค่ะนี่เป็นแรงงานชาวเมียนมาสองคนนอนอยู่
แล้วเธอก็สารภาพว่าแอบโดยสารมาจะมาหางานทำ
แต่แหมก็มาเกมซะก่อนโดนจับได้ซะก่อนนะคะตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคน ครับ
แล้วถามว่ามีคนอื่นอีกไหมคนขับรถอีกหนึ่ง

ก็ต้องส่งที่สพพวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

รถดัดแปลงกระบะตามแนวชายแดนเนี่ย

แรงงานเถื่อนกับน้ำมันเถื่อน